แหมอภิปรายกันมาดุเดือดตลอด สอง วันเลยนะคะ

แม้ว่ามันจะเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ความเห็นที่ตามมาจากการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลเนี่ย
ยังมีกันเป็นหางว่าวเลยนะคะแล้วก็มีการทำประเมินออกมาด้วยว่า
เท่าที่ดูอภิปรายมาเนี่ยประชาชนเหมือนจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เขาคุยกันในสภาเลย

ไปดูเรื่องนี้กันเลยคุณผู้ชมค่ะท่านแรกนายสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
จะบอกให้เลยนะว่าจากการที่เขาเป็นรัฐมนตรีมาก็หลายครั้งหลายครา
ทุกครั้งเวลามีการแถลงนโยบายเนี่ย
นายกจะไม่ค่อยอยู่ในที่ประชุมเท่าไหร่หรอก
แต่คุณดูสิเนี่ยการแถลงนโยบายนี้เนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีอะ
อยู่ในที่ประชุมเกือบตลอดเวลาเลยนะ
มีออกไปรับแขกสำคัญแค่เล็กน้อย
แต่จะกลับมาตอบข้อสักถามตลอด
รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงแทบไม่ต้องตอบคำถามเองเลยด้วยซ้ำ

นายกเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมด
และผลงานก็น่าจะออกมาได้ตรงตามเป้า
เพราะในเมื่อคนที่บังคับใช้เรื่องนี้เข้าใจเป็นอย่างดีผลงานต้องออกมาดีแน่นอน
ส่วนนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพักประชาธิปัตย์ค่ะ

แล้วก็ให้กำลังใจให้กำลังใจการทำงานทำหน้าที่ของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาด้วย
โดยบอกว่าแหม ในหัวชวนนี่นะสยบทุกอย่างในสภาได้จริงๆ
แม้กระทั่งนักเลงอัธภาในสภาท่านเอาอยู่เลย
ถ้าจะเรียกนายกรัฐมนตรีว่ามือกระบี่ไร้รูปแบบ
นายหัวชวนก็ต้องเป็นมือกระบี่ไร้เทียมทานล่ะค่ะ
ให้ทั้งสองท่านนี้เป็นกระบี่คู่ปราบมารกันไปก็แล้วกัน
ดูหนังจีนกำลังภายในกันเลยตอนนี้นะคะ
ส่วนนายจาตุรนฉายแสงแก่นำพรรคเพื่อไทย
ก็ตอบโต้กรณีที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงในที่ประชุมรัฐสภา
ว่าไม่ได้เตรียมการรัฐประหารล่วงหน้าสามปี
ตามที่สสฝ่ายค้านอภิปรายนะคะ
โดยบอกว่าก่อนรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลายเดือน
คนสนิทของพลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณไปที่พักเพื่อไทยหลายครั้ง
ให้คอรมอลในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออก

ซึ่งเป็นสัญญาณสุดท้ายที่แสดงว่า
การรัฐประหารได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วกำลังจะเกิดขึ้น
ไม่ใช่การตัดสินใจในวันประชุมที่ผู้เชิญประชุมวางตัวอยู่เหนือรัฐบาลค่ะ
ส่วนนายศรีสุวรรณจัญญานะคะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ออกมาพูดถึงกรณีนายวิศนุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายนะ
ยืนยันในการประชุมรัฐสภาว่า
พลเอกประยุทธ์ในฐานะอดีตหัวหน้าคอสชเป็นเจ้าพนักงานแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
โดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นการก้าวล่วงการวินิจฉัย
หรือชี้นำการทำหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลโดยไม่สุจริตหรือเปล่า
เพราะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีผลออกมาเลย
สารรัฐธรรมนูลแค่รับคำร้องกรณีนี้ไว้วินิจฉัย
แล้วถ้าเกิดผลคำวินิจฉัยออกมาเป็นไปตามคำชี้แจงของนายวิศนุล่ะ
มันจะกลายเป็นข้อคอรหาที่เกิดขึ้นกับศาลได้หรือเปล่า
ถ้าหากนายวิศนุอยากจะวินิจฉัยเรื่องนี้เองแล้วแล้วก็
นายศรีสวรรณบอกว่าลาออกจากตำแหน่งรองนายกไหมล่ะ
แล้วไปสมัครเข้ารับการสัญหาเป็นตุลาการสารรัฐธรรมนูล
จะได้วิเคราะห์จะได้ตัดสินกันได้อย่างสบายใจ
ส่วนสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเขาบอกว่ามีผลโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนใช่ไหมคะ
เขาว่ายังไงกันบ้างคะเรื่องการประเมินผลแถลงนโยบายรัฐบาลเนี่ย
เขาบอกว่าประชาชนกว่าร้อยละเจ็ดสิบสองเนี่ยระบุว่าไม่ได้ประโยชน์จากการแถลงนโยบายรัฐบาลวันแรก

นอกจากนี้มีประชาชนอีกร้อยละเจ็ดสิบแปดไม่เชื่อมั่นต่อพรรคการเมืองว่าจะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้เลยนะคะ
ส่วนการประเมินความพึงพอใจของประชาชนต่อฝ่ายต่างๆในรัฐสภาคะแนนเต็มสิบค่ะ
ฝ่ายค้านได้ไป หกจุดสี่หก คะแนน
รองลงมาคือผู้ทำหน้าที่ประธานในการประชุมเนี่ยได้ไป ห้าจุดแปดสี่ คะแนน
ฝ่ายรัฐบาลได้ไป ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนนนะคะ อืม
ก็ได้น้อยกว่าประธานรัฐสภาอีกเหรอ